ทุ่มครึ่งเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
บนรางรถไฟฟ้าสายสีแดง
ไม่ได้อยู่ที่บริเวณสถานีด้วยนะคะ
เป็นทางระหว่างสถานี
คือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปนอนพาดอยู่บริเวณรางรถไฟ
แล้วรถไฟวิ่งทับเลย
เฮ้ย เขาขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
ขึ้นไปข้างบนเลยแล้วไม่ได้อยู่ที่สถานี
ว่าไม่ได้อยู่ตรงสถานีนะคะอยู่ระหว่างสถานี

นั่นสิตอนนี้กำลังสงสัยว่าผู้ชายคนนี้

แต่ว่าสภาพศพค่อนข้างสยดสยอง
เพราะว่าคอขาด ข้อเท้าขาด โอ้โห
เหลือแต่ล่างนะคะพาดอยู่ตรงกลางรางรถไฟนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรางรถไฟสายสีแดง
ก่อนถึงสถานีวัดเสมียนารีเขตจตุจักรค่ะ
บริเวณรางรถไฟก่อนถึงสถานี
พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
นอนคุดคู้เสียชีวิตอยู่กลางราง

เหลือแต่ลำตัวอยู่กลางรางค่ะ
เสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีเทา
ภายในร่างกายไม่พบเอกสารติดตัวด้วย

ยังไม่ทำให้ทราบว่าเป็นใครนะคะ
อกจากนี้เจอหน้ากากอนามัยอยู่ถืออยู่ในมือด้วย
จากการสอบสวนทราบว่ารถไฟฟ้าสายสีแดง

มุ่งหน้าไปที่สถานีปลายทางรังสิต

คนขับรถไฟได้ยินเสียงดังตึ้งจากใต้ท้องรถ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ
หลังจากนั้นไปพบผู้เสียชีวิต
ก็เลยจะต้องหยุดการเดินรถชั่วคราว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายศพออกไป
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครนะคะ
แล้วขึ้นไปบนรางรถไฟได้ยังไง
โดยจุดที่พบศพคือบริเวณกลางทางค่ะ

ทำให้ต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบทั้งหมด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ยังบอกไม่ได้นะคะว่านี่คือการฆ่าตัวตายหรือไม่
หรือเป็นการพลัดตกลงไปในรางค่ะ

ผ่านจุดที่เขาอะไรนะใส่ตัวเข้าไปก่อนใช่ไหมใช่ค่ะ
ถึงจะเดินขึ้นไปชาญชาลาแล้วเดินไปต่อตรงนั้นได้ยังไง
แล้วไม่ใช่สถานีใช่ไหมคือระหว่างทาง

โอ้เดี๋ยวรอการสอบสวนดูกล้องวงจรปิดใด
อันนี้เป็นเหตุการณ์แรกในประเทศไทยด้วยนะ